มาเรื่องนี้คุณสองคนน่าจะเคยแหละ

แล้วเวลาไปกินหมูกระทะส่วนมากเขาจะบอกว่านี่

ไม่ใช่คุณจะมาตักเนื้ออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วกิน
แต่อันนี้โดนปรับข้อหาน้ำมันแห้งกระทะมันดำ
ข้อหาเลยนะฮะกระทะดำ กระทะดำ
ร้านก็เลยปรับ ปรับคนกินนะฮะ ปรับเลยค่ะ
ทำกระทะดำแต่เรื่องนี้ต้องฟังให้ดีก่อน
ใช่เรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องฟังคำชี้แจง
แล้วเขามีป้ายระบุไว้หรือเปล่าล่ะถ้าเกิดจะปรับแบบนี้
แต่ชาวเน็ตเนี่ยเขาแห่คอมเมนต์จนมันกลายเป็นดราม่า
เรื่องราวของการกินหมูกระทะซะแล้วค่ะ ชาวเน็ตก็เสียงแตกเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวหลังจากมีผู้ที่โพสต์ภาพนี้
แล้วระบุข้อความว่ากินหมูกระทะมาหลายร้านไม่เคยโดนปรับ
วันนี้ไปเจอข้อหากระทะดำคำไม่ออกเลยจ้านี่แหละค่ะ
แล้วเธอยังเล่าต่อว่าน้องพนักงานมาเก็บเงินแจ้งราคา
บอกว่าพี่โต๊ะพี่ค่าปรับหนึ่งร้อยนะเธอก็ถามว่าค่าอะไร
เนี่ยดูสิไม่เหลือหมูเหลืออะไรสักชิ้นเลยสิ่งที่เหลือคือมันหมูบนกระทะ
ก็ไม่น่าจะโดนปรับนะแล้วพนักงานก็เลยแจ้งเธอกลับมาว่า
ค่ากระทะดำค่ะพี่ลูกค้าบอกอ้าวก็กินหมูกระทะ
ใครก็ต้องกระทะดำไหมใครกินหมูกระทะกระทะไม่ดำ โอ้ย
ปรับค่ากระทะจากเดิมเท่าไหร่
บวกเพิ่มมาอีกร้อยหนึ่งเป็นห้าร้อยแปดสิบสองอะคุณ ค่ากระทะดำไง
ปรับค่ากระทะจริงหนึ่งร้อยบาทตอนที่เธอบอกว่าเอ้า
ปกติเขากินหมูกระทะกระทะมันก็ดังไม่ใช่หรอน้องพนักงานเลยบอกเธอกลับมาแบบนี้ว่าให้เธอลุกไปอ่านป้ายเออป้ายอะไรเธอก็หันไปค่ะเดินไปดูป้ายคุณดูซิมีไหมคะ ป้าย ปรับจริงๆ ข้อ สี่ มี นี่ฮะ ข้อ สี่ กระทะน้ำแห้งปรับหนึ่งร้อยบาทข้อสี่อะอะ
อันนี้น้ำแห้งนะ ฟังให้ดีๆถึงบอกว่าข่าวนี้ต้องฟังให้ดีๆ
เพราะว่าจริงแล้วไอ้ที่ปรับเนี่ยปรับยังไง
น้ำมันแห้งตรงไหน ค่ะ อ่าก็งงละค่ะเธอบอกว่าเธอเจอป้ายแบบนี้
จริงเธอเนี่ยจ่ายตังค์นะแต่ก่อนออกมาเธอถ่ายภาพไว้หมด
ถ่ายภาพป้ายที่เป็นราคาปรับต่างๆถ่ายภาพกระทะ
แล้วเธอก็ถ่ายภาพไอ้พวกกติกาการกินหมูกระทะเพราะเธอบอกอยากเก็บไว้เป็นบทเรียน
ปรับขีดละห้าสิบอาหารในกระทะเหลือปรับขีดละห้าสิบนะฮะ
แต่ว่ามันมีถ้าทำน้ำแห้งก็ปรับร้อยหนึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็บอกด้วยระบุพิกัดนะว่าเป็นหมูกระทะอยู่ที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
เรื่องนี้อย่างที่บอกชาวเน็ตแห่แชร์กันแล้วก็อยากจะเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลย
กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลบอกว่าการกินหมูกระทะแบบเตาถ่าน
ถ้าจะไม่ให้กระทะมันดำมันจะเป็นไปได้ยังไง
แล้วสาวเจ้าของร้านค่ะชื่อคุณฝนอัดคลิปชี้แจงนะคะว่า
ลูกค้าที่โพสต์เนี่ยเป็นแม่ลูกสามตอนที่เกิดเหตุเธอไปข้างนอก
เสียใจมากที่ลูกค้ามาโพสต์แบบนี้ ยืนยันว่าไม่ได้ปรับเพราะเรื่องของกระทะไหม้
แต่ปรับเพราะกระทะน้ำมันแห้งก็เป็นไปตามที่เธอระบุเอาไว้ในป้ายปรับราคาอาหารนั่นแหละค่ะ

นี่ฝนร้องไห้เพิ่งหยุด เพราะแบบ ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เราทำตามกฎทุกอย่างเลย คือเราไม่ได้ปรับเขากระทะดำอะ
คือถ้าเกิดเราปรับเขากระทะดำอะวันหนึ่งลูกค้าห้าสิบโต๊ะแน่นอนค่ะ
โดนปรับทุกโต๊ะ เพราะว่าสูตรหมูของทางร้านที่หมักอะ
มันมีน้ำตาลซึ่งน้ำตาลถ้าโดนความร้อนอะ
มันจะดำอยู่แล้วถูกไหม แต่ที่ปรับคือปรับกระทะน้ำแห้ง
คืออยากให้ทุกคนฟังในมุมของร้านบ้าง คือนี่ก็เป็นคำชี้แจงของทางร้าน
คุณฝนเนี่ยเราก็ให้โอกาสคุณฝนได้ชี้แจงเพราะความที่ว่ามันมีดราม่าจริง
เรื่องนี้ว่าเอ๊ะทำไมกระทะดำถึงถูกปรับแต่เธอบอกแล้วว่า
มันไม่ใช่การปรับเงินลูกค้าจากการที่กระทะดำ แต่เป็นเพราะว่ากระทะน้ำมันแห้ง เออ
ซึ่งก็มีป้ายเขียนเอาไว้ชัดเจน ค่ะ เอางี้ทำความเข้าใจกันก่อน
กระทะของหมูกระทะเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่ปิ้งย่าง อ่า
นั่นแหละฮะส่วนข้างบนที่เป็นเนินนะนะ
ที่ดำอยู่ ต้องใส่มันหมูไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คุณฝนเจ้าของร้านบอกตรงนี้มันดำได้ ดำได้ฮะ มันดำอยู่แล้ว
ทุกโต๊ะดำได้ลูกค้าทุกคนกินแล้วมันดำอยู่แล้วล่ะฮะ
ไอ้เนี่ยดำได้ไม่งั้นโอ้โหถ้าปรับทุกโต๊ะเนี่ย
โดนหมด โดนหมดแต่ไอ้ส่วนที่เป็นต้มๆที่ใส่น้ำซุปลงไป
น้ำน้ำขอร้องคุณลูกค้าอย่าปล่อยให้น้ำแห้ง
เพราะมีพนักงานคอยเติมน้ำซุปให้คุณลูกค้าเรื่อย ค่ะ
มันแห้งเนี่ยมันจะยากต่อการทำความสะอาดอืม
มันจะไหม้ไปหมดเลย คือเอาจริงนะคุณบุ๊ค
เวลาระหว่างกินแน่นอนคือลูกค้าเขาจะต้องเรียกให้พนักงานมาเติม
มาเติมน้ำซุปนี่อยู่แล้วหรือมันเป็นช็อตที่แบบทานหมดแล้ว
กำลังจะรอเช็คบินแล้วน้ำมันแห้งนี้ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาอิ่มแล้ว
เขาไม่ต้องสนใจแล้วแบบนั้นหรือเปล่า ไม่รู้แหละแต่คุณฝนเขาตั้งกติกาไว้ที่ร้านของเธอ
บอกว่าอย่าปล่อยให้น้ำมันแห้งถ้าคุณกินอิ่มแล้วคุณบอกพนักงานสิ
ยกกระทะไปเก็บหน่อย หรือถ้าเกิดว่าพนักงานยังไม่ยกกระทะไปเก็บ
เอาน้ำอะไรเทก็ได้อย่างนี้เหรอเพื่อไม่ให้มันแห้ง
จะได้ไม่แห้งนะครับดังนั้นถ้าไอ้ตรงส่วนที่เป็นต้มมันแห้งแล้วอะ
โอ้โหกระทะนี่จะทำความสะอาดยากเลย ใช่เหมือนที่คุณบุ๊คบอกคุณฝน
เธอก็บอกอย่างนี้แหละเพราะว่าบางคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยปล่อยจนกระทะมันแห้ง
แล้วมันไหม้มันดำมันไม่ใช่เครื่องทำความสะอาดยากอย่างเดียวนะ
แต่ควันมันขึ้นมาจนมันเหม็นไปทั้งร้านก็มี
คุณฝนก็ชี้แจงนะบอกว่าภาพที่ลูกค้าเอาไปลงเนี่ย
จริงแล้วมันเป็นอีกภาพหนึ่ง
ภาพแรกที่ลูกค้าทำกระทะไหม้เนี่ย ไม่ใช่ภาพนี้ ไม่ใช่ภาพนี้นะ
แต่ตอนหลังพนักงานเอาน้ำซุปไปใส่ให้เพราะว่ากลัวมันจะไหม้ไปกันใหญ่
เอ้าดิฉันเห็นภาพนี้ดิฉันก็งงว่าเอ้าน้ำมันก็มีนี่นะ
ใช่คุณฝนก็พยายามชี้แจงแบบนี้ ใช่ค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยก็เห็นบอกว่าทางคุณฝนเองก็ไปคุยกับลูกค้าแล้วนะคะ
ก็ไปชี้แจงกันพูดคุยกันตกลงกันต่อหน้าตำรวจด้วยนะคุณ
เป็นที่เข้าใจกันแล้วแหละลูกค้าเองเนี่ยก็มีการลบโพสต์นี้ออกไปแล้ว
แล้วยังบอกต่อด้วยนะคะทางคุณฝนบอกว่าก็อยากจะบอกชาวเน็ต
อย่ามาเขียนด่าว่าอะไรโดยที่ยังไม่ได้รู้ความจริงอะไร
นะเธอก็อยากจะบอกไว้ตรงนี้นี่แหละค่ะ
เวลาเราไปกินหมูกระทะเราดูกติกาของแต่ละร้านให้ดีนะ
ร้านเขาไม่ได้เขียนไว้หรอกว่าห้ามปล่อยให้น้ำซุปแห้ง